คือคุณพ่ออยากให้ผมช่วยในเรื่องอะไรบ้าง
คือคือจริงแล้วเนี่ยผมช่วยเรื่องความปลอดภัย
เพราะว่าจริงเนี่ยผมเนี่ยห่วงอันตรายของครอบครัว
ที่ผมเนี่ยไม่กลับบ้านไปหรือว่าผมไม่เข้าไปดำเนินการแจ้งความอะไรเลยเนี่ย
เพราะว่าผมเกรงไม่ปลอดภัยกับทาง ของสอนอบางมด
แต่หลังจากที่ ข่าวได้ออกไปแล้วเนี่ย
ท่านผู้กำกับของสนบางมดเนี่ย ได้คุยกันกับผมบอกว่า พี่ครับ ผมอะยังไม่ได้เจอพี่เลยนะครับ ครับ
หลังจากที่ว่าเราเนี่ยเกิดเหตุ
ผมยังไม่ได้คุยอะไรกับพี่เลยแต่ทำไมเนี่ย
พี่ถึงไปร้องสื่อในธรรมนองที่ว่า
ผมไม่ให้ความเป็นธรรมกับพี่เหรอครับ
พี่ไม่คิดว่าจะเปิดโอกาสให้ผมทำงาน
หรือว่าโชว์ศักยภาพในการทำงานที่ผมได้ร่ำเรียนมาบ้าง
เพื่อถ้าเกิดว่าโอเคผมเนี่ยทำอะไรที่มันไม่ถูกใจหรือมันไม่ถูกต้อง
ตามกฎหมายนะครับเขาก็ย้ำว่าตามกฎหมายครับ
ที่ว่าโอเคที่พี่ไม่พอใจหรือไม่ถูกใจเนี่ย
ผมมายินดีที่ให้พี่เนี่ยไปร้องสื่อไหนหรือที่ไหนมา

คือท่านพันธบทเอกอดุลดอกพวงภูมิกับการสนบางมดเนี่ยติดต่อพี่มาแล้ว

ท่านภูมิกับแจ้งว่าตอนนี้มีทางฝั่งของ ทางลูกเขยเนี่ย

ผมก็บอกว่า ด้วยความที่ว่าผมก็เห็นกับทาง ลูกลูกหลานผมแล้วกัน
ผมก็บอกโอเคผมยินดีที่จะไก่เกลี่ยให้
แล้วผมก็จะบอกว่าผมก็จะไม่เข้าขอไปอยู่ในบ้านหลังนั้นอีกต่อไป
แต่ถ้าเกิดว่าผม มีทิศทางที่ไปหรือว่าไก่เกลี่ยแล้วแล้วมันลงตัวเนี่ย
ผมก็ขอไปอยู่ของผมในครอบครัวของผมแล้วกัน
เห็นบอกว่าพอเกิดเหตุเป็นข่าวดังขึ้นมา
ทางฝั่งบ้านบ้านของลูกเขยเขาก็ให้เราออกจากบ้านเหมือนกันไม่ใช่เหรอ

เพราะว่าผมห่วงความปลอดภัยของครอบครัว

มันเหมือนกับว่าเขาโทรบอกลูกสาวผมว่า

อยากให้เขาหมดความ ไม่นั้นจะไม่ต้องมาเผาผีกัน
เราก็เลยออกมาคือพ่อแม่แล้วก็ลูกชายสองคน
สาวลูกสาวกับหลานก็อยู่บ้านกับ

พี่กลัวอะไรเขาอะเขาเป็นใคร ทำไมทำไมต้องกลัว ผมกลัวครับ เออ

ทำไมถึงบอกต้องให้คุณกันเข้ามาช่วยคือยังไงมัน

โอเคล่ะมันทำร้ายร่างกายกันอะไรกันแต่ก็

บ้านนี้เป็นบ้านค่อนข้างที่มีอิทธิพล
ในเขตพื้นที่ของสอนอบางมด
แต่อันนี้เนี่ยที่ว่าผมไม่อยากจะเข้าไปให้การหรืออะไร

ในเรื่องคดีต่างที่มันเกิดขึ้นในวันนั้นนะครับ
เพราะว่าผมเกรงว่าผมไม่ได้รับความปลอดภัย
แต่จริงแล้วเนี่ยที่ผมร้องหาพี่กันหรือว่าคุณกันเนี่ย
เพราะว่าผมต้องการให้คุณกันช่วย

เพราะว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ไปร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องคดี
แล้วก็รับแจ้งความอะไรเลย
แต่ดูแล้วมันก็เป็นเหตุการณ์ที่มันโอ้โหมันจะถึงขั้นที่แบบ

คือมันก็คือเรื่องแบบพ่อตาลูกเขย
อะไรใช่อย่างนี้ผมพยายามติดต่อทางฝั่งลูกเขยนะฮะ
ตอนนี้ยังไม่รับโทรศัพท์แต่ว่าทีมข่าวของเรา
ไทยรัฐนิวโชว์เมื่อวานนี้เนี่ยได้ไปคุยนะครับ
เขาบอกว่าเขายอมรับวันเกิดเหตุนะคุณกัน
มิถุนายนเนี่ยไม่พอใจน้องเมียที่สูบบุหรี่

ทำให้ลูกชายเขาที่มีอาการภูมิแพ้อยู่แล้ว
อาการแบบมันไม่ดี พอไปถามกลับปฏิเสธ ยอมรับว่าโมโหก็เลยตบศีรษะน้องเมียไปทีหนึ่ง แล้วผลักเมียไปทีหนึ่งอ๋ออืม

ไม่คิดว่าเหตุการณ์มันจะบานปลายมาต่อเนื่อง
วันที่สามมิถุนายนวันในภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ย

พ่อตาบอกไปถอยทับไปชนเขาอะไรเขาเนี่ย
เขาไม่ใช่เขาขับรถมาบ้าน

เขาแค่ตอนนั้นต้องการจะหนี

เขาต้องถอยเข้าออกเนี่ยหลายครั้ง

ก็มองว่าถ้าเกิดตัวเองอยู่ในบ้านหลังนี้ต่อไป

คุณกันก็เลยถามว่าเอ๊ะอิทธิพลยังไง

ค่อนข้างที่จะทำอะไรที่เกี่ยวกับการพนันนะครับ อ่า

เพราะเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำอะไรพวกนี้นะฮะ

คือตรงนี้ผมอาจจะยังพูดตรงนี้ได้ไม่เต็มปาก

จะให้เราหาหลักฐานมายืนยันเนี่ยคือมันต้องใช้เวลาครับคุณหนุ่ย

เพราะว่าถ้าเกิดว่าจะทำตรงนั้นกันจริงเนี่ย

หลายๆสื่อร่วมมือแล้วก็ให้ความช่วยเหลือตรงจุดนั้น
แต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้ผมไม่ได้กลัวว่าโดนฟ้องหรืออะไร
ที่บอกว่าเพียงแต่ว่าผมรับผิดชอบคำพูดที่ผมพูด
ไป แต่ทีนี้ที่ตำรวจเขาบอกว่าฝั่งนั้นเขาก็พร้อมไกล่เกลี่ย
เนี่ยใช่ครับ อ่าคุณกันคิดว่าควรจะไกลเกลี่ยไหม คือคืออย่าง
นี้ พี่ถ้าเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเนอะผมไม่ ครับ
สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงอยู่แล้วไม่ว่าจะ เรื่องอะไร ครับ
ถ้าห่วงความปลอดภัยพี่มาร้องขอความเป็นธรรม

ถ้ามีใครเอาตรงภาษาชาวบ้านที่ผมทำคือล้ำเส้น
มาใช้กำลังใช้ความรุนแรงข่มขู่อะไรอย่างนี้
ไอ้อย่างนั้นเนี่ยผมมาอยู่ตรงนี้แล้วคิดว่าน่าจะทำไม่ได้

ครับ คำหนึ่งพี่รักลูกสาวมากใช่ไหม

ผมรักทุกคนรักลูกสาว รักหลานของผมอ่าอย่างนี้
คือคนที่ลำบากใจที่สุดตอนนี้น่าจะเป็นลูกสาวพี่อุ๋ย
ครับผม เพราะว่าไม่ว่าตอนนี้เขาก็มีคือเขาก็มีหลานให้พี่ด้วยนะ
เขาก็มีลูกกับทางฝั่งนู้นแล้วพ่อทะเลาะกับผัว
โอ้โหมันทำตัวลำบากผมพูดจริงๆ ใช่ใช่
ผมคิดว่าเรื่องนี้ ใครจะชนะก็แล้วแล้วแต่นะพี่อุ๋ย
แพ้หมด เรื่องนี้ชนะเท่ากับแพ้ครับ
เรื่องในครอบครัวพี่ พี่ฟังผมนะ ผมมาช่วยพี่ครับ ผม ครับ
ผมก็อยากให้พี่ลองฟังผมสักนิดนึงทำตามวิธีของผม
คือเรื่องนี้มันยังไม่ต้องอะผมถามหน่อย
ถ้าเอาพ่อเขาติดคุก หลานอยู่ไง
เหมือนที่ผมบอกอะถ้าเอาหลานเอาพ่อเขาติดคุกอะไปหลานก็ไม่สบายใจพี่
ถึงฝั่งนู้นนะผมบอกด้วยฝั่งนู้นก็น่าจะดูอยู่
ถ้าพี่ดำเนินคดีท่านดำเนินคดี

หลานก็ไม่สบายใจเมียคุณก็ไม่สบายใจ
ผมคิดว่าเรื่องนี้หันหน้ามาคุยกันดีกว่าพี่มันน่าจะมีทางออก
เรื่องเนี่ยผมบอกตรงนะถ้าจะเอาคดีฟัดกันนะ
โดนทั้งคู่ ไม่มีใครชนะใครไม่มีใครเป็นต่อใคร ครับ
แต่มันทั้งคู่มันมีทั้งคู่มันมีเหลี่ยมมีมุมที่เขาจะเล่น
ผมผมไม่อยากไปชี้นะว่าใครจะโดนเรื่องไหนยังไง
แต่โดนทั้งคู่ แล้วก็ไม่ได้โดนเบาด้วยครับ
สุดท้ายผมบอกจุดจบคืออะไรรู้ไหมพี่ ครอบครัวแตกแยก ชนะเท่ากับแพ้เรื่องนี้พี่ ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดป
กับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง